ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะมีคดียิงกันเมื่อหนึ่งเดือนก่อนที่คนร้ายเนี่ย
บุกเข้าไปยิงชาวบ้านสองรายถึงในบ้านพักเสียชีวิตหนึ่งศพ
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งรายก็แล้วก็เป็นลูกชายผู้ใหญ่บ้านด้วย
ล่าสุดค่ะความคืบหน้าเรื่องนี้ตำรวจเนี่ยตามไปรวบตัวมือปืนรายนี้ได้
หลังหลบหนีไปกรุงเทพก็สารภาพค่ะว่าปมเหตุที่ก่อเหตุเนี่ยมาจากเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
โดยตำรวจสภธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะร่วมกับตำรวจสนบางยี่เรือค่ะ
เข้าจับกลุ่มตัวนายจีรวัตรอันทชัยอายุ ยี่สิบเก้า ปี ภายในห้องพักแห่งหนึ่งที่เขตธนบุรีกรุงเทพ
แล้วก็คุมตัวไปสอบสวนที่สภ.ธวัชบุรี คดีนี้เกิดขึ้น หก กรกฎาคมนะคะ
นายเจรวัตรผู้ต้องหาเนี่ยบุกเข้าไปในบ้านที่เกิดเหตุซึ่งเป็นบ้านไม้ยกสูงของผู้ใหญ่บ้านบ้านอุดมตำบลหนองไผ่
อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด จากนั้นใช้ปืนจุดสามแปดศูนย์กระหน่ำยิงคนในบ้านบาดเจ็บสองคน
และเพื่อนคือนายปียศักดิ์ผงสาอายุสามสิบสามปีแต่ต่อมานายปียศักดิ์เสียชีวิตนะคะ
ตำรวจสอบสวนก็เลยทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายจีรวัตรก็รวบรวมพยานหลักฐานไปขอศาลออกหมายจับ
กระทั่งห้าสิงหาคมที่ผ่านมาตำรวจสืบสวนพบว่านายจีรวัตร
หนีไปซ่อนตัวในห้องพักที่กรุงเทพก็เลยตามไปค่ะ
ไปจับกลุ่มตัวได้แล้วก็ยึดปืนที่ใช้ก่อเหตุได้
หลังจากที่เขานำไปทิ้งในทุ่งนาระหว่างหลบหนีนะคะ
นายนเรศผู้บาดเจ็บเองเนี่ยตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วแต่ยังเดินไม่ได้
เพราะกระสุนทะลุกระดูกจนแตก เปิดเผยว่าสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องที่ผู้ตายนำไก่ไปชนกับผู้ต้องหาบ่อยครั้ง
แล้วไก่ชนของผู้ต้องหาเป็นฝ่ายแพ้ก็เลยทำให้ไม่พอใจตามมาก่อเหตุยิงเนี่ยนะคะ
ช่วงเก้าโมงเช้าของวันนี้ค่ะตำรวจก็คุมตัวผู้ต้องหาไปที่ศาลขอฝากขังแล้ว
แล้วก็ตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าโดยเจตนา
และมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ